ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตหาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ

ไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

และครอบครัวที่มีวิกฤตในวันนี้นะครับ

ครอบครัวนี้นะครับเป็นครอบครัวเล็กครอบครัวหนึ่ง
แต่ทุกคนในครอบครัวนี้
แต่ช่วยกันทำมาหากินนะครับ

หรือจะเป็นวัยเรียนก็ตาม

คนละไม้ละมือหนักเอาเบาสู้

ในการต่อชีวิตของพวกเขาให้ได้นะครับ
สมบัติชิ้นนั้นมีความสำคัญอย่างไร

เขาเป็นลมครับชักตาค้างแบบ

ผมกับแฟนมาเจอเข้าครับมาช่วยกัน

ผมก็เอาช้อนงัด
พี่พี่พี่หารถมาไปไป

แบบหายใจแบบโรยลิ้นแล้วครับ

กลัวพ่อแม่ไม่อยู่กับเราแล้ว

แม่พี่นิดเนี่ยเขาจะเป็นไตค่ะ
ขั้นที่สี่แล้วแต่ก็ยังไม่ถึงกับต้องฟอก

เวลาเขาไปทำอะไรกลางแดดร้อนนะคะ
บางทีมันท้อนะเราก็ไม่สบาย

ลูกก็ต้องทำกินสองคน

ถ้าเราเป็นอะไรไปใครจะมาดูแล
แม่ตายก็ให้มันตายไปเถอะ

ที่บ้านนะคะอยู่กันทั้งหมดหกคนค่ะ
ก็มีตัวตัวหนู
แล้วก็แฟนพี่มณิษฐ์แล้วก็พ่อพ่อแฟนแม่แฟน
ลูกชายแล้วก็มีหลานสาวคนนึง
ตอนนั้นยางราคาดีมากค่ะ

ทางบ้านก็โทรไปบ่อยๆว่าคนนู้นเป็นนี่คนนี้เป็นนั่นเรา
พอเราจะกลับมาบ้านแบบว่าต้องรีบไปรีบกลับ

มีความคิดอยู่แล้วว่าเรามีเงินเก็บอยู่บ้างเราเราอยากจะได้รถ

อาศัยรถเท่าแก่มั่งที่ว่าเราทำงานนะครับ
พาแม่ไปหาหมอมั่งบางทีไม่มีรถ
อย่างนี้ก็ต้องจ้างขึ้นรถเมย์ไปก็มีครับ
ผมปรึกษากันกับแฟนว่าเราจะ กรีดต่อหรือว่าเราจะกลับบ้านกันดี
ผมก็บอกว่ากลับบ้านดีกว่า
เพราะเตี๋ยกับแม่ไม่ค่อยดีแล้วมันก็แย่แล้วร่างกายไม่ไหว
คือกลับมาก็ไม่มีอะไรเลยตังค์ที่เก็บไว้เราก็ไม่มีแล้ว
เงินที่สะสมไว้หมดไปแล้วก็คือ
ไม่มีทุนจะตั้งตัวเราก็เลยเอารถไปจำนำไว้กับเท่าแก่
ก็คือเอามาทีละสองหมื่นสามหมื่นก็รวมเป็นหกหมื่น
ครับปัจจุบันผมมีอาชีพรับซื้อของเก่าครับ
ส่วนมากจะวิ่งแถว เข้ากรุงเทพครับแถวสมุทรปราการ
เขาจะมีแหล่งซ่อมมอเตอร์ไซค์เยอะดีครับ
เราก็รับซื้ออะไหล่มอเตอร์ไซค์ที่ว่าเสียหายทุกชนิดครับ
ความยากลำบากเวลาเข้าไปซื้อของในกรุงเทพนะคะ
ก็คือแบบเราไม่สามารถไปจอดหน้าร้านได้เราต้องจอดห่างออกไป
พยายามไม่ต้องเดินกลับไปกลับมาหลายหลายรอบพยายามไปครั้งเดียวให้หมด
เราก็เหลือเท่าที่เหลือเราก็จะถือตามกลับมา คือมันจะลำบากตรงนั้น

นอนปั๊มด้วยไปขอหลวงพ่อนอนมั่งครับ
มันก็ลำบากครับเวลานอนก็นอนบนรถครับ
เพราะว่าบนรถเราอุตส่าห์ซื้อมามันจะเป็นเงินครับ
กลัวจะหายมั่งอะไรมั่งครับ
ที่นอนไม่หลับก็เพราะระแวงค่ะระแวงแบบ
มันกลัวความกลัวแล้วก็ห่วงของด้วยอะไรหลายอย่าง
แทนนี่เลิกเรียนมา ช่วยดูแลปู่ย่าได้เยอะค่ะ
แทนนี้จะเป็นคนดูแลปู่
อาบน้ำใส่เสื้อผ้าไปซื้อของให้ย่าขาดเหลืออะไรก็ไปซื้อของให้ย่า
ตอนที่ปู่กับย่าสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงนะคะ
ก็ช่วยทำงานบ้านช่วยทำกับข้าวค่ะ
ก็จะคอยเอายาให้ทานแล้วก็คอยบีบคอยนวดให้ท่านเวลาเขาเมื่อยค่ะ
เสาร์อาทิตย์นะคะก็จะไปรับจ้างขุดมัน ดึงสายน้ำหยดนะคะ

เสาร์อาทิตย์บางทีก็ไปช่วยแม่รับซื้อของเก่าค่ะ
ซื้อของได้เยอะเราก็ยิ่งมีกำลังใจที่จะทำ
แทนช่วยได้เยอะมากค่ะช่วยงานได้เยอะมาก
ทุกอย่างที่พ่อแม่ทำได้แทนทำได้หมดค่ะ
รักพ่อกับแม่ครับเห็นพ่อกับแม่ทำงานเหนื่อยครับ
อยากให้แบบเขาสบายครับทำงานทั้งวัน

วันหนึ่งนะครับที่ว่าเตียสุดหนัก
ตาลอยหน้าเหลืองแล้วครับ
บีบคนนู้นบีบคนนี้ว่าเหมือนเขาจะไม่อยู่แล้วครับ
แฟนกับหลานช่วยเขาพยุงเข้ารถ

ถ้าไม่มีรถวันนั้นเขาคงไม่อยู่กับเราแล้ว

ปัญหาใหญ่ของหนูตอนนี้คือคือรถค่ะ
อยากจะ ถ่ายรถออกมาเราจะได้ทำมาหากิน

ถ้าไม่มีรถคันนี้ก็เราจะประกอบอาชีพนี้ไม่ได้เลย

ถ้ามีรถคันนี้คนแก่ที่บ้าน

ภาพเรื่องราวชีวิตนะครับที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้นะครับเพราะว่าถึงจะเป็นแค่ยานพาหนะที่ไม่มีชีวิตแต่มีความสำคัญกับคนในครอบครัวซะเหลือเกินนะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยที่ได้เห็นว่าครอบครัวนี้รักกันและพยายามดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันตรงนี้ก็คือความอบอุ่นพวกเขาอยู่กับเราที่นี่แล้วครับขอต้อน
ครอบครัวของพี่ต้อมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแนะนำตัวกันก่อนครับว่าใครเป็นใครกันบ้าง
เริ่มจากพี่ต้อมเป็นภรรยา

นี่คือลูกสะพ้ายแต่เหมือนลูกแท้เลยอะ
ส่วนพี่นิดครับพี่มณิษฐ์ก็คือลูกชายของคุณพ่อและคุณแม่นะครับ

ครับ คุณพ่อชื่อจริงชื่ออะไรครับ

พ่อสนมนะจ๊ะแล้วก็แม่หน่อย

แทนก็คือลูกชายของพี่ต้อมและพี่นิดนะครับ

คือตอนนี้อยู่ก็กลายเป็นลูกไปแล้วนะครับอยู่ด้วยกัน
รถคันนี้สำคัญขนาดไหนครับ
เหมือนเป็นคนหนึ่งในครอบครัวครับ

ไหนจะทำมาหากินเราต้องใช้รถแล้วก็คนแก่ที่บ้านด้วย
เวลาเราจะมีอะไรฉุกเฉินไปหาหมออย่างนี้
แกเป็นอะไรแกจะไปอย่างเดียวเลยเหมือนแกจะ ไปให้ได้แล้วห้าสิบห้าสิบแล้วค่ะ
อย่างเตี๋ยนี่ยังเป็น ออดแอดแอดแต่แม่เวลาน็อกน็อกเลย
ทำไมถึงรัก พ่อและแม่สามีมากขนาดนี้ครับ
เหมือนเราก็เหมือนเด็กกำพ้าตั้งแต่เด็กอยู่คนเดียว
อายุ สิบสอง ปีอยู่ในกรุงเทพใช้ชีวิตอยู่คนเดียว
รับจ้างทำงานบ้านก็ไปอาศัยอยู่กับเขากลางคืนเราก็นอนคนเดียว
ก็คิดถึงบ้านคิดถึงครอบครัวของตัวเองแต่เราไปทางไหนไม่ได้
เราเราอยู่คนเดียวพอมาเจอแฟนมีครอบครัวเออพ่อแม่เขารักลูกนะอย่างนี้
แล้วเขาก็แก่แล้วเหมือนเราความหวังของเราก็อยากจะดูพ่อแม่ตอนแก่อยู่แล้ว
พอได้อยู่กับพ่อกับแม่ก็เหมือนกับว่าเป็นพ่อเป็นแม่เราจริง
พี่นิดล่ะครับ ทำไมถึงรักผู้หญิงคนนี้มาก
ก็สู้ด้วยกันทุกอย่างครับ ทั้งเหนื่อยทั้งลำบากก็เขาก็ไม่ไปไม่ไปไหนครับ ยังอยู่ในครอบครัวอยู่
แม่จ๋า ลูกสะพ้ายคนนี้ ดีกับแม่ขนาดไหนคะ?
ก็เหมือนลูกคนหนึ่งแหละ ดีมาก
หาข้าวหาปลาให้กินตลอดเลยไหมคะ?
ทุกอย่างแม่นแต่ เนี่ยเอาไปล้างไปซักหมด
แม่หน่อยอยากพูดอะไรกับลูกสะพ้ายที่แสนดีคนนี้ไหม?
ถ้าแม่ไม่ได้หนูแต่แม่แม่ก็อดแล้วนะ
น้องแทนลูก เห็นบอกว่าเวลาพ่อแม่ไม่อยู่หนูดูแลปู่กับย่าเหรอ?

ก็อาบน้ำให้ปู่ย่าใช้ซื้อของซื้ออะไรก็ไป ทำทุกอย่าง

อยากเปิดอู่ของตัวเองครับ

แบบชอบพวกอะไหล่พวกอะไรอย่างนี้ครับชอบซ่อม
ถ้าเกิดว่าเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อย่างนี้หนูซ่อมเป็นยัง

แต่พวกเรื่องเครื่องยนต์พวกอะไรยังไม่ได้ค่ะ
ถึงขนาดว่ามีแต่งรถด้วยเหรอ?

เป็นอะไรที่เราเราซื้อมาจากกรุงเทพมันจะดีอยู่ใช่ไหมคะ?
เพราะคนในเมืองเขามีเงินเปลี่ยนอะนิดหน่อยเขาเปลี่ยนแล้ว

เขาจะเอาไปขัดไปล้างไปเช็ดให้มันเงาแล้วก็แขวนแขวนไว้
เพื่อนๆเขารู้ก็จะมาดูกันเป็นแถวแถว

ไม่คิดครับคิดแต่ค่าอะไร

ก็บางทีแม่เขาก็แบ่งให้บ้างครับ

มาถึงน้องแนนสาวสวยของเราปีนี้เท่าไหร่แล้วลูกอายุเท่าไหร่แล้ว

แนนนี่ก็ไม่ได้อยู่เฉยนะฮะ
จากที่เรียนไปด้วยแล้วก็ยังช่วยทำอะไรบ้างอะลูกหนูทำอะไรบ้าง
ก็เสาร์อาทิตย์ก็จะไปรับจ้างขุดมันดึงสายน้ำหยดค่ะ

ที่เป็นเส้นยาวๆที่เขาวางตามร่องมันนะครับ กับร่องอ้อยครับ
เดี๋ยวนี้เขาปลูก ปลูกอะไรก็ต้องมีน้ำช่วยค่ะเป็นสายน้ำหยดแบบหยดหยดตลอดเวลาอย่างเงี้ย

นิดห่วงอะไรพ่อกับแม่มากที่สุดในตอนนี้
ห่วงเรื่องสุขภาพร่างกายเขาครับ

ก็เลยต้องมาเกมต่อชีวิตของเรานี่

อาการของท่านเนี่ยยังไม่หนัก
แล้วก็รอดผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้
พอมีรถแล้วคุณพ่อมาป่วย
ถึงได้มีรถสามารถพาคุณพ่อไปหาหมอได้

ถ้าวันนั้นไม่มีรถจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณพ่อพี่นิด
ผมว่าเขาคงไม่อยู่แล้วครับ
นิดมีอะไรจะบอกกับคุณพ่อและคุณแม่ครับ

ทั้งสองท่านเนี่ยเป็นภาระของเราไหม

ไม่เป็นนะคะมันเป็นมันเป็นบุญของเราที่เราได้ดูแลพ่อแม่
เหมือนเราได้ทำสร้างบุญไว้กับตัวเอง
จริงครับทำบุญกับอะไรก็ไม่ยิ่งใหญ่

ดูไว้นะลูกพ่อแม่เนี่ยคือนี่แหละ

ทำดีให้ลูกดูกระตันยูให้ลูกเห็น
เป็นร่มไม้ที่ร่มเย็นให้ลูกได้เกาะกิ่งอาศัย
นี่แหละครับคือหน้าที่ของพ่อแม่
เป็นเท่าแก่ค่ะเขาปล่อยดอกละเดือนละสาม

เขาก็บอกว่ามีสี่พันห้าพันอะไรอย่างนี้ก็ไปตัดให้เจ๊ก่อน
พยายามจะเก็บไปส่งดอกตัดเท่าแก่บ้าง

เดือนละสี่ครั้งครับไปหาหมอ

ไปไม่ตรงกัน ถ้าอย่างนั้น
ถ้าเกิดว่าวันนี้ถ้าสามารถได้ทุนไปต่อชีวิต
คิดว่าทุนก้อนนี้จะไปทำอะไรบ้างครับ
ไปตัดรถครับ จำเป็นที่สุดครับตอนนี้
ถ้ารถกลับมาเป็นของเราเหมือนเดิมก็คงจะดีขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมครับบางครอบครัวสิ่งที่ไม่มีชีวิต
กลับกลายเป็นสิ่งที่สำคัญในการช่วยต่อชีวิต
ลมหายใจให้กับคนในครอบครัวได้นะครับ
อย่างครอบครัวนี้ที่เราฟังเรื่องราวแล้ว
ถึงแม้ว่ารถจะเป็นภานะที่ไม่มีชีวิตก็จริง
แต่สามารถที่จะพยุงพวกเขาให้เดินต่อกันได้

เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของพี่ต้อมกันว่า
เขาจะสามารถต่อชีวิตคว้าเงินทุนไปได้ถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่
ในเกมต่อชีวิตครับ
เสียงมอเตอร์ไซค์ที่ได้ยิน
รุ่นไหนคือรุ่นใหม่ที่สุด
ศิลปินคนใดต่อไปนี้ไม่ได้เกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ยืนยงโอภากุล อาธิวราคงมาลัย
ผมไม่รู้จักชื่อ ว่าเป็นใครนามสกุลเป็นใครผมไม่รู้จัก
ครับ